เรื่องที่กู้ภัยเขาบอกว่าอยากจะเตือนเตือนร้านเหล้าร้านอาหารเพราะว่าคุณลุงคนนี้ก่อเหตุกับหลายร้านเลย เวลาไปกินอาหารกินเหล้าอะไรเสร็จชอบทำเป็นเหมือนแบบเหมือนป่วยอะเหมือนช็อกตาเหลือกหายใจไม่ออกแต่จริงๆแล้วพอจับชีพจรพออะไรไม่ได้เป็นอะไรแล้วก่อเหตุมาหลายร้านหลายพื้นที่คลิปนี้คือทางกู้ภัยเขาถ่ายเอาไว้นะคะลุงคนนี้ค่ะ ดื่มเหล้าแถวแถวสถานบันเทิง

แกล้งป่วยจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเหล้าค่าอาหาร เล่นกันอย่างนี้เลยคุณผู้ชมก็เลยต้องเตือนร้านเหล้าร้านอาหารว่าระวังให้ดีเนี่ยชีพจรปกติเห็นไหมคะแต่ตาเหลือกตาแข็งตาค้างเลยนะ อ๋อเอาอย่างนี้เลยเหรอ
เพจดังนำเรื่องราวของลุงมานพมาโพสต์เตือนนะคะ บอกว่าโอ้โหแกล้งกันแบบนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเขาเดือดร้อนนะเขาเสียเวลา
ลุงคนนี้เคยออกข่าวมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็หายเงียบไปแล้วก็กลับมาทำพฤติกรรมแบบเดิมๆอีกนะคะ
เหมือนแบบป่วยจะตายให้ได้อย่างเงี้ยค่ะนายกิติพงศ์ค่ะเป็นอาสาที่เคยเห็นลุง
ก็เคยช่วยลุงมาหลายรอบบอกว่าเมื่อสิบห้าตุลาคมอะเพื่อนส่งรูปลุงมาให้ดูว่าลุงคนนี้ใช่
ป่ะใช่ที่เคยไปก่อเหตุร้านอื่นหรือป่ะ
ดูปุ๊บเอามันใช่เลยนะคะหลายรอบแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยลุงแกจะไปแถวคลองตันพระขนงเอกมัยอ่อนนุษย์
ก็เลยอยากจะเตือนค่ะว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
ถ้าร้านไหนเห็นนะแบล็คลิสต์ไปเลย

อาสาพื้นที่อื่นเขาก็ยังไม่ค่อยจะรู้อะเนาะก็ฝากเพื่อนๆช่วยดูแลหน่อยนะครับ
หรือว่าร้านเหล้านะฮะจำรูปแกไว้ดีๆนะฮะ
และขึ้นแบ็คลิสต์หน้าร้านไว้ไม่ต้องให้เข้าเลยนะตัดปัญหาจะดีกว่านะครับ
ถึงวันที่คุณป่วยนะจะไม่มีใครไปช่วยคุณนะ
แต่ไม่มีใครไปช่วยคุณเพราะเขาจำชื่อคุณได้นะคุณอาจจะเสียชีวิตไปฟรีๆเลยก็ได้
จริงค่ะอาสาท่านนี้พูดถูกนะคะถ้าวันหนึ่งลุงแกป่วยจริง

จะตายขึ้นมาจริงคนก็ไม่ช่วยแล้วเนอะนึกว่าแกแกล้งเนอ

ล่าสุดเราไปถึงบ้านลุงมานพนะคะสุขุมวิทเก้าสิบสี่แถวแถวพระโขนง
บ้านปิดเงียบก็ไม่ได้มีใครให้ข้อมูลอะไร
แต่ย้อนไปดูอีกนิดนึงค่ะว่าลุงแกเคยไปก่อเหตุพฤติกรรมแบบนี้ที่ไหนยังไงบ้าง
สิบสามธันวาคมปีหกห้านะคะปีที่แล้ว
มีคนโพสต์เรื่องราวของลุงมานพ ปากซอยพัฒนาการสิบหกมันมีร้านเหล้าอยู่ร้านหนึ่ง
ลุงแกอาการเหมือนเดิมเลยตาเหลือกไม่กระพริบตาเลยนะ
แล้วก็เหมือนหายใจไม่ออก ก็พยายามจะไปช่วยจะไปปฐมพยาบาลสุดท้ายเหมือนกันไม่เป็นอะไร
จากนั้นจะไปกระโดดสะพานลอย คนก็ไปช่วย
พาส่งสอนอคลองตันและด้วยความสงสารก็ไปส่งที่บ้านแทน
ลุงโกหกกู้ภัยให้ไปส่งที่ซอยสุขุมวิทย์เก้าสิบ
บ้านตัวเองอยู่ซอยสุขุมวิทย์เก้าสิบสี่ให้ไปส่งบ้านใครก็ไม่รู้เหมือนหลอกกู้ชีพกู้ภัยเขาอีก
นั่นไง ถ้าผมเห็นที่ไหนอีก
เออรู้แล้วไปไปไปไป
นี่อันนี้โกหก โกหกว่า บ้าบ้า
มันมันมันมันไม่อยู่อยู่อยู่อยู่นี้ อ่า แล้วอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหน ผมไม่ไม่อยากให้แม่ให้แม่ให้แม่ปามรู้
สอนอพระขนงไปยี่สิบเอ็ดสิงหาคมร้านเหล้าโรงเหล้าแสงจันทร์
ก็จับส่งสอนอวังทองหลางไปย้อนไปปีที่แล้ว
สิบสามธันวาคมร้านเหล้าแถวพัฒนาการ
ยี่สิบตุลาคมร้านคาราโอเกะแถวแถวอ่อนนุษย์
แปดกันยายนร้านอาหารย่านทองหล่อสองกันยายนร้านอีสานตะวันแดง โอ้โห
พี่อุ๋ยดูสิคะแล้วพฤติกรรมเหมือนเดิม
ทำเป็นตาเหลือกตาค้างทำเป็นช็อกทำเป็นเหมือนจะตายอยู่แล้ว
จะเป็นนักดาบชักดาบเก่งเหลือเกิน
เดินสายชัก เอะอะวูบเอะอะวูบอย่างเงี้ยเหรอ